คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชุมพรช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้นะคะ
มีแรงงานต่างด้าวชาวพม่าชื่อว่าในซออายุประมาณยี่สิบเก้าปี
ถูกคนร้ายใช้เหล็กขูดชาร์ฟแทงไปที่กลางหน้าอกด้านซ้าย
เป็นแบบสามเหลี่ยมเลยนะแทงไปกลางอกแผลเดียวเลยเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วก็เลือดเนี่ยหยดเป็นทางเลยที่บ้านเนี่ยนะคะคาดว่าพอแทงเสร็จเอาเหล็กขูดชาร์ปไป
แล้วก็เลือดหยดจากเหล็กแล้วก็คนร้ายก็หนีไปเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการทวงหนี้แล้วก็ไม่ได้เงินคืนทะเลาะกัน
ก็เลยมีเหตุร้ายนี้เกิดขึ้นนะคะตอนแรกคาดว่าเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่าเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะเป็นคนไทยสามคนนะคะ
เหตุการณ์นี้ในซออายุยี่สิบเก้านะคะเป็นแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
คือเหมือนกับเจ้าหนี้บุกไปทวงหนี้แล้วไม่มีเงินจ่าย
ถูกแทงตายค่ะห้องเช่าอยู่ที่ถนนซอยจรูนราชห้า
ตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นตอนแรกที่พบศพเนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นแรงงานชาวพม่าด้วยกันมาทวงหนี้กันทะเลาะกันก็เลยเอาเหล็กขู
แทงกลางอกซ้ายจนเสียชีวิตแล้วก็หนีไปแต่ว่าตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนพยานที่เป็นชาวพม่า
ที่อยู่ห้องเช่าที่เป็นห้องแถวติดกันเนี่ยนะคะ
ตอนแรกพยายามจะสอบสวนสิบปากไม่มีใครพูดเลย
ไม่กล้าตอบอะไรตำรวจกลัวไม่มีใครกล้าตอบอะไร
กลัวว่าจะได้รับอันตรายครับแต่คุยไปคุยมาสุดท้าย
ก็ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะ
แล้วก็บอกว่ารู้จักคนก่อเหตุเป็นอย่างดี
ไม่ใช่แรงงานชาวพม่าเป็นคนไทยนี่แหละมีสามคน
อาร์ตอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นน้องเมียของผู้ตายเนี่ยนะคะ
บอกว่ากำลังเก็บข้าวของจะย้ายไปอยู่ที่อื่น

ช่วงเกิดเหตุคนก่อเหตุเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
แล้วก็มีอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตามมา

ทั้งสามคนนี้มาทวงหนี้ที่ในซอติดค้างอยู่

ก็เลยถูกรุมทำร้ายแล้วก็ถูกแทงจนเสียชีวิตค่ะ ได้ยินว่ามาขอตังค์ครับ มาขอตังค์ ขอตังค์พันหนึ่งบอกว่าพี่เคยบอกว่าไม่ให้ บอกไม่ให้ก็เลยไม่ มาอย่างไงนะ มาแล้ว
เนี่ยค่ะแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้นที่เป็นแรงงานชาวพม่าเหมือนกัน
เขาบอกว่าได้ยินเสียงคนตะโกนออกมานะจากบ้านพักของนายซอ
เอาเงินกูมาเนี่ยแล้วสุดท้ายก็เอาเหล็กขูชาร์ฟแทงเลย
นี่ก็ให้ข้อมูลไปก็เก็บข้าวเก็บของไปนะ
กลัวไงตอนแรกยังจับคนร้ายไม่ได้ไม่กล้าอยู่ อ่า
ล่าสุดนะคะตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองชุมพรบอกว่า
จับคนร้ายได้แล้วนะคะตั้งแต่เมื่อคืนเลยค่ะสามคน
นายสุภาชัยโยคาวจรอายุยี่สิบสองปีนะคะ

นายบุญคล่องวงเสงอายุสามสิบแปดปีเป็นพ่อตา
นายพรชัยอบอุ่นอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคู่เขย
ซึ่งเป็นสามีของน้องเมียมือมีด

ตาหนึ่งลูกเขยสอง ไปจับได้ที่บ้านเช่าเขตเทศบาลเมืองชุมพร
ก็เลยแจ้งข้อหาทั้งสามคนเลยนะร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เสียชีวิต
โอ้โห วันนี้ชุดสืบสวนนำตัวทั้งสามคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
โดยเฉพาะมือมีดนะคะนายสุภาชัยนายสุภาชัยก็รับสารภาพนะ
อายุแค่ยี่สิบสองบอกว่าเป็นคนลงมือแทงในซอจนเสียชีวิตจริง
แต่เขาอ้างว่าป้องกันตัว มือมีดเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าเขาไปทวงหนี้ค่ะพาพ่อตาไปด้วยพาคู่เขยไปด้วยไปด้วยกัน
พอไปถึงเนี่ยก็ทะเลาะกับในซอในซอด่าบุพการี
ก็เลยโมโหชักมีดออกมาจะแทงเป็นลักษณะของการป้องกันตัว
แล้วก็มีการชิงมีดกันไปกันมาสุดท้ายตัวเองก็เลยแทงไปหนึ่งครั้ง
ไม่คิดว่าในซอเสียชีวิตแทงเสร็จก็หนีกันไป
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อนะคะเพราะว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ย

ก็มาอ้างตำรวจว่าจำไม่ได้ไม่รู้โยนทิ้งไปตรงไหนอะไรแบบนี้
ครับตำรวจก็เลยบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของนายสุภาชัยคนก่อเหตุนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวทั้งสามคนนี้
ผู้ต้องหาทั้งสามคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะนำตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดชุมพรฝากขังผลัดแรกต่อไป
ชื่อว่านางหนูเล็กอายุห้าสิบปีวันนี้ก็มาเยี่ยมลูกชายนะ
แล้วก็บอกว่าลูกชายมีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้ารับจ้างติดตั้ง
ตามอาคารบ้านเรือนมีครอบครัวแล้ว
แล้วปกติลูกชายเป็นคนดีนะไม่เคยมีปัญหากับใคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกเล่าให้ฟังว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยไปกับพ่อตากับคู่เขย

ที่ผู้ตายยืมไปลูกชายไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะ
แต่ระหว่างทวงเงินเนี่ยผู้ตายมาชี้หน้าด่า
มาด่าว่าบุพการีด้วยถ้อยคำหยาบคายก่อน
ก็เลยบันดาลโทษะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
แต่ทีนี้ทางฝั่งของผู้ตายนะภรรยาของเขานะ
ชื่อว่านางพิวอายุยี่สิบเจ็ด ภรรยาของนายซอผู้ตายเนี่ยบอกว่า
สามีเขาเป็นคนดี ไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร
มาทำงานรับจ้างอยู่ที่ร้านขายส่งข้าวสารในเขตเทศบาลเมืองชุมพร
นานหลายปีแล้ว วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย
ผู้ต้องหาทั้งสามคนมาทวงหนี้จากสามีที่ติดค้างอยู่
หนี้เท่าไหร่รู้ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สามีเป็นหนี้สามคนนี้อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
แต่สามีไม่ได้บอกภรรยาไว้ว่าเป็นหนี้ค่าอะไร
ทั้งสามคนมาถึงเนี่ยแต่บังคับให้สามีจ่ายคืน หนึ่งพัน บาท
แต่สามีเห็นว่าเอ้าก็เราเป็นหนี้แค่ร้อยห้าสิบบาท
ก่อนหน้านี้สามีก็เคยถูกขู่มาแล้วว่าต้องคืนพันบาท
ถ้าไม่คืนเดี๋ยวจะบุกมาทำร้ายถึงบ้านแล้วเมื่อคืนมันก็มากันจริงจริงค่ะ
แล้วแม่ไม่พูดอะไรแล้วเงียบแล้วค่ะ เป็นหนี้ร้อยห้าสิบบาทแล้วเขาจะมาเอาเท่าไหร่ อนุมาเทก็พันหนึ่งบอกว่าพันหนึ่งเทไว้อย่างเดียวไม่มีใครเห็นค่ะ เพก็ไม่มีไม่มีมีอะไรเลยมีแค่ที่บ้านสองสองอาเอง ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คอเพลไม่ใช่ค่ะไม่มี อ๋ออันนี้แต่อันนี้ไม่ใช่
มูลค่าชีวิตของคนคนหนึ่งนะ ร้อยห้าสิบบาทนี่มันทวงหนี้กันแบบถึงขั้นเอาตายเลย ใช่
นำไปบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรมที่ศาลาวัดสุบันนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ก็มีญาติญาติมีเพื่อนสักสิบคนได้นะคะไปช่วยงานชาปนกิจศพยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ค่ะ